กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อ
มาตามคดีที่หนุ่มจีนฆ่ารัดคอชิงทรัพย์อาม่าวัย

ก็ถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
หลังจากที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้ที่เกาะสมุย
ก็วันนี้เวลาสักประมาณสิบโมงกว่า

นะครับก็คือนายอู๋จัวหมิงอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าชิงทรัพย์นางสาวอารยาทรัพย์สวรรค์
อายุ เจ็ดสิบ ปีในห้องพักย่านซอยผลโยธิน ห้าสิบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างรอยต่อของวันอาทิตย์ที่สิบกุมภาพันธ์
ถึงวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุภายในห้องพัก
เลขที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ทับสามสิบแปด โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที
นายอู๋จัวหมิงผู้ต้องหานะครับก็ได้จำลองเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุแล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังว่า
ได้นัดให้นางสาวอารยาเข้ามาหาที่ห้องพัก
โดยอ้างว่าที่ห้องนั้นไฟเสีย
กระทั่งนางสาวอารยาเดินทางมาที่ห้อง
ทีนี้ล่ะครับนายอูจัวหมิงก็ขอยืมเงินผู้ตายหนึ่งแสนบาท

เพราะผู้ตายเห็นว่าของเก่าที่ยืมไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาดกันภายในห้อง
ก่อนที่นายอู๋จัวหมิงจะใช้มือบีบคอนางสาวอารยา
จนนางสาวอรยาแน่นิ่งไป
คือตอนนั้นไม่รู้ว่านางสาวอรยาเสียชีวิตหรือยัง
จากนั้นก็ปลดสร้อยทองแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าหลบหนีไป
โดยที่ไม่รู้ว่าอารยาเสียชีวิตไหมนะครับ
ซึ่งภายหลังจากการทำแผนชี้ที่จุด
นายอูจัวหมิงนะครับก็ร้องขอตำรวจ
ตนเองได้ทำการขอขมา

แล้วก็ก้มกราบไปตรงที่นอนที่จุดเกิดเหตุนี่แหละครับ ค่ะ
แต่เรื่องนี้ลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกรับไม่ได้
ใช่เพราะว่าลูกชายมาดูการทำแผนด้วย
ลูกชายก็คือนายวีรวิทย์เชื้อสุขสารทอง
บอกว่าพ่อของนายอู๋จัวหมิงเนี่ย

โดยมีความสนิทสนมคือเป็นญาติห่าง

ถ้าเกิดว่ามีคนเชื้อชาติเดียวกันมาหาเนี่ย
ให้ดูแลให้ช่วยเหลือให้ดูแลเป็นอย่างดีนะ
ซึ่งลูกของผู้ตายเนี่ยยอมรับนะคะว่าตอนนี้
ยังโกรธแค้นนายอูจัวหมิงอยู่
เพราะก่อนหน้านี้นายอูจัวหมิงมาที่เมืองไทย

หรือไม่จะเป็นญาติคนอื่นจากเมืองจีนจากสัวเถาเนี่ย
มาเมืองไทยทางครอบครัวก็ดูแลอย่างดี
ตามคำสั่งเสียของบรรพบรุษ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง
เรื่องที่พักดูให้ตลอด

ยังมาก่อเหตุฆ่าแม่อย่างเลือดเย็นแบบนี้ด้วย
ยิ่งช่วงวันสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นายอูจัวหมิงมาพักที่ห้องที่เกิดเหตุ
แต่ว่าก็มีการโทรศัพท์มาหาแม่ด้วยนะ

ตอนนั้นทุกคนก็ห้ามแม่ไว้ไง
เพราะว่าเวลาที่นายอูจัวหมิงให้ไปหาเนี่ย

ก็เล่าตรงกันกับที่นายอู๋จัวหมิง
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพเหมือนกันนะครับ
ว่าได้ล่อลวงให้นางสาวอารยามาหาที่ห้องนะครับ
และหลังจากนั้นก็ขอยืมเงินนางสาวอรยา

นายวีรวิทย์ลูกชายของนางสาวอารยาเนี่ย

การทำแผนตั้งใจมาดูโฉมหน้าแววตาของนายอู๋จัวหมิง

ทั้งนี้ส่วนตัวมองว่านายอูจัวหมิงเนี่ย
น่าจะมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี
วิงวอนให้เจ้าหน้าที่ลงโทษขั้นสูงสุด
แม้ว่าผู้ต้องหาจะกราบขอขมาแม่
ยังจุดที่ลงมือฆ่าไปแล้วก็ตาม
แต่ก็เชื่อว่าผู้ต้องหาจะไม่สำนึก
และหากออกมาอาจจะก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ

เพราะว่าวันตุดจีนเนี่ยคือปีใหม่จีน

ก็เคยช่วยเหลือเพราะว่าทางพ่อเขาอะ
น่าจะรู้จักกับทางคุณแม่ผมนะครับ

เมื่อสองปีก่อนที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ที่เขายืมเงินไปแต่งงานที่ต่างประเทศนะครับ

เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดให้อภัยไป
แล้วเขาไปทำกับคนอื่นเนี่ยมันจะยุ่งเพราะนี่ขนาดคนกันเองเคยช่วยเหลือกัน
เขายังก็เนรคุณแล้วกันถือว่าเนรคุณครับ นะครับ
ทางด้านของคดีนั้นพันธ์ตำรวจเอกอำนาจอินทสวน
ภูมิกับการสนบางเขนก็เปิดเผยว่าจากการสอบปากคำ
อูจัวหมิงให้การรับสาภาพเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง
โดยรู้จักกับผู้ตายเนื่องจากทำธุรกิจขายเสื้อผ้าด้วยกัน
แล้วก็อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะครับว่า
ตอนนั้นพอมาอยู่เมืองไทยก็มาพักที่คอนโดแห่งนี้
แล้วก็หลอกล่อให้นางสาวอารยามาที่ห้องพัก
และขอยืมเงินหนึ่งแสนจากนั้นก็มีปากเสียงกัน
โดยที่นายอูจัวหมิงก็บีบคอผู้เสียชีวิต
แต่ขณะนั้นไม่ทราบนะว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็ขโมยทรัพย์สินเงินทองไป
หลบหนีไปยังเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
โดยไปขึ้นรถทัวร์ที่สถานีขนส่งสายใต้
แล้วก็ต้องการที่จะหลบหนีออกนอกประเทศไทยนะ
โดยใช้เส้นทางทางทะเลนะครับ
สำหรับเหตุผลที่นายอูจัวหมิงเลือกหลบหนีไปยังเกาะสมุย
เพราะว่าเคยพักอาศัยแล้วก็เดินทางไปที่เกาะสมุยบ่อยครั้ง

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
ก็ขอให้ทางครอบครัวสบายใจบอกอย่างนี้
บอกตำรวจพร้อมให้ความเป็นธรรม

คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหารักทรัพย์
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เวลาเก้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ